เอามาดูเหตุการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มสี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้ฝนตกอยู่หลายพื้นที่ นะแล้วปรากฏว่าแถวสมุทรปราการเนี่ย ใช่ค่ะ
น้ำทะเลหนุนสูงครับท่านผู้ชมครับสามทุ่มสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาครับ
น้ำทะเลหนุนทะลักเขื่อนกั้นน้ำคลองด่านระดับน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตร
ท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านพักกรมชลประธานจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องระดมใช้เรือท้องแบนไปอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่นะครับ
ถ้าดูจากไลน์ของกลุ่มจิตอาสาของรอปภนะฮะซึ่ง
ให้ข้อมูลไว้บอกว่าเขื่อนกั้นน้ำเข็มพังน้ำท่วมบริเวณสำนักงานและบ้านพักชลประทาน
ช่วงนี้ทาง เจ้าหน้าที่ประสานการไฟฟ้ามาทำการตัดไฟแล้วนะครับ
อยู่ในท้องที่ของเขตสพคลองด่านประตูน้ำกั้นระหว่างคลองกับน้ำทะเลชายฝั่ง
ในขณะนี้ในพื้นที่คลองด่านเนี่ยลักษณะเขื่อนกั้นน้ำทะเลเนี่ยแตกออกมา
ทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่ตอนนี้ลดระดับลงแล้ว
น้ำไปทรงตัวอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรกู้ชีพปราการประสานขอสนับสนุนเรือท้องแบน
เพื่อที่จะมาลำเลียงประชาชนออกจากพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อจะช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ
อ่าซึ่งตอนนี้ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็สามารถที่จะควบคุมเรื่องของระดับน้ำได้นะครับ
แต่ว่ายังต้องรอการอบพยพประชาชนออกมาจากพื้นที่จุดที่เป็นปัญหานะครับ
เป็นเขื่อนกั้นน้ำทะเลที่แตกนะฮะตอนนี้ระดับน้ำในชุมชนก็ประมาณหกสิบเซนติเมตร
มีชุมชนมีบ้านเรือนอยู่ประมาณหกสิบหลังคาเรือนนะครับคนที่ตกค้างก็กำลังทยอยอยู่นะฮะ
ที่กำลังจะพาออกมา โอ้โห ค่ะ เบื้องต้นตอนนี้ก็มีการตัดไฟก่อนนะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ช่วยเหลือคนที่อยู่ในชุมชนตรงนี้
เรื่องต้นเฉพาะในชุมชนตรงนี้ก่อนนะคะที่ประสบปัญหา
พื้นที่อื่นยังไม่ได้รับความเดือดร้อน น้ำก็ยังคงทรงตัวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะคะ
จุดไหนเดือดร้อนท่านแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นะคะ